เรื่องนี้เนี่ยอยากถามถามพี่บุ๊คถามดอมถามคุณผู้ชมด้วย
เวลาที่แบบเราไปเดินทางต่างจังหวัดไปพักโรงแรม

พนักงานโรงแรมมีสิทธิ์เอาคีย์การ์ดเปิดประตูห้องเรามาได้ด้วยเหรอ

ใช่ไงและอีกอย่างหนึ่งคือเช็คอินไปแล้ว
คุณไม่มีสิทธิ์เอาคีย์การ์ดมาเปิดประตู
สิ่งนี้ค่ะสาวแพทย์วงเคลียร์เธอเจอ

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปเล่นคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างไง
แล้วเนี่ยล่าสุดที่เธอไปเจอเนี่ยเป็นโรงแรมในพิศนุโลก
โอ๊ยสี่ทุ่มเธอกำลังแต่งตัวอยู่จู่พนักงานผู้ชายด้วยนะ
เอาคีย์การ์ดเปิดประตูห้องเธอมาเธอบอกว่าตกใจมาก
นี่น้ำแข็งเข้าไปอ่านในโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
คุณแพทย์โพสต์เอาไว้ยาวมากกลายเป็นดราม่าเลยค่ะ
แพทย์วงเคลียร์เนี่ยนะคะบอกว่าไปพักโรงแรมนึง
ในจังหวัดพิศนุโลกแต่งตัวเตรียมจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่สถานบันเทิง

แล้วโรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องพักลูกค้าเหรอ
ช่วงสี่ทุ่มมีคนเปิดเข้ามาตอนนั้นแพทย์อยู่ในห้องคนเดียว
กำลังแต่งตัวอยู่ตกใจมากเลยก็ตะโกนออกไป
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยพูดมาว่าขอโทษครับแล้วก็ปิดประตู

ใช่ทีนี้มีโทรศัพท์โทรขึ้นมาที่ห้องของคุณแพทย์นะ
แล้วก็บอกว่าขอโทษครับผมเห็นว่าแอร์ไม่ติด
เลยจะเข้ามาดูแล้วก็วางสาย

ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องแยกกันแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวต้องมามาชี้แจงนะว่า

คือคุณแพทย์เขาโทรไปแจ้งเหรอว่าห้องฉันแอร์เสีย
ก็เปล่าไงเพราะว่าคุณแพทย์บอกเลยบอกว่า
ห้องแพทย์แพทย์ไม่ได้เปิดแอร์อากาศมันค่อนข้างเย็นไง
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะ
ก็ต้องให้ผู้จัดการวงไปคุยไปเคลียร์ด้วยนะ
คือประเด็นที่สองประเด็นเรื่องเปิดแอร์ใช่ไหม

เธอก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์
แต่ถ้าจะมีคนของโรงแรมพนักงานโรงแรมขึ้นมา
แล้วก็รู้ว่าแอร์ที่ห้องเธอไม่ติดก็เลยจะเข้ามาดูเนี่ย
แสดงว่าโอ้โหโรงแรมมันมีระบบที่ทำให้รู้ว่าแอร์ไม่ติด

มันอาจจะเป็นระบบแบบตรวจหรืออะไรที่ให้เห็นว่า
ลมห้องนี้พัดลมแอร์ห้องนี้ไม่ติดอย่างนั้นเหรอ?

เธอเลยบอกว่ามันเป็นประเด็นที่สองที่เธอสงสัย
ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งนะคือคุณแพทย์ก็ให้ผู้จัดการ

แต่เนี่ยคุณแพทย์ได้คีย์การ์ดมาแค่ใบเดียวอะค่ะ
แล้วกลัวแล้วไม่กล้าแล้วที่จะนอนคนเดียว

เพราะว่าพอผู้จัดการวงลงไปขอคีย์การ์ดอีกใบให้

ไม่ได้ทำการติ๊ดเขาเรียกอะไรดี
เอาคีย์การ์ดไปตั้งระบบใหม่
เหมือนกับว่ามีการเตรียมคีย์การ์ดนี้ไว้แล้ว

นี่มันเป็นสิ่งที่คุณแพทย์สงสัยได้ทั้งหมดเลยนะ

แล้วก็เลยเอารุ่นน้องมานอนด้วย

ใจก็ใครจะมาเปลี่ยนโรงแรมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็ดึกแล้วถูกไหม

ทีนี้ค่ะมันคือสิ่งที่คุณแพทย์คล่องใจ
ว่าทำไมโรงแรมถึงทำแบบนี้ได้

คีย์การ์ดทำไมถึงไม่ให้มาตั้งแต่ตอนแรก
คนมาคอมเมนต์เพียบเลยคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องฟังจากฝากฝั่งโรงแรมด้วยนะ
ทางกรรมการผู้จัดการโรงแรมคุณพิทูลยิ่งยศเรืองรอง
ชี้แจงค่ะค่อยฟังพร้อมกันนะ
ว่าพนักงานผู้ชายที่เอาคีย์การ์ดไปเปิดห้องคุณแพท
เขาแจ้งว่าเขาจะไปตรวจสอบระบบแอร์ของห้องพัก
ที่แอร์มันไม่ติดแอร์มันเสีย

ก็ผิดพลาดไปเปิดห้องคุณแพทย์
ทีนี้คนที่ทำพนักงานคนนั้นเขายอมรับนะ

ไม่ได้ชี้แจงให้กับคุณแพทย์ได้ทราบทันที
ดังนั้นเดี๋ยวโรงแรมจะรับผิดชอบจะเยียวยาเรื่องนี้
ลองฟังทางโรงแรมก่อนค่ะเดี๋ยวเล่าต่อนะ เกี่ยวกับ งาน มีความปฏิบัติงานและประมาทประมาทเลินเล่อจนเกิดทำให้กระทบกระเทือนทางจิตใจนะครับ พนักงาน มีประสงค์ที่จะไปตรวจ เกี่ยวกับแอร์นะครับแอร์ห้องอื่นห้องพัก
แต่ว่าด้วยการตรวจสอบที่ผิดพลาดทำให้เขา เข้าไปในห้องที่มีแขกพักอยู่ซึ่งเมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปเขาก็ ตกใจแล้วก็ปิดประตูมาอบรม ในการปฏิบัติงาน
ให้มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ
เอาง่ายนะมันมีห้องที่แอร์มีปัญหา
แล้วพนักงานเขาจะมาตรวจสอบมันจะมาแก้ไข

ใช่คือเขาบอกทางพนักงานบอกเขาแบบบอกกับทางกรรมการผู้จัดการแบบนี้ไงครับ
แล้วทีนี้ตอนที่ขึ้นมาจะตรวจสอบแก้ไขไปเปิดห้องผิด
คิดว่าห้องของคุณแพทย์เป็นห้องว่างที่ไม่มีคนอยู่

ซึ่งล่าสุดทางโรงแรมส่งจดหมายมาชี้แจงถึงคุณแพทย์
แล้วก็ต้นสังกัดนะบอกว่า
เหตุการณ์ที่เปิดห้องพักพลการเนี่ยรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่ามีห้องพักในชั้นห้าเกิดปัญหาแอร์เย็นไม่พอ
ก็เลยขึ้นไปดำเนินการเพื่อย้ายห้องให้ผู้พัก
แต่ว่าด้วยความประมาทไม่ได้ตรวจสอบก็เลยเข้าใจผิด
ว่าห้องที่คุณแพทย์พักเป็นห้องว่าง
ซึ่งถือเป็นความผิดพลาดร้ายแรงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณแพทย์
จึงสั่งลงโทษทางวินัยกับพนักงานรายนี้
เพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับพนักงานท่านอื่นในเรื่องของความประมาท
โรงแรมขอน้อมรับผิดทุกประการ
อันนี้คือเป็นจดหมายที่ทางโรงแรมออกมาชี้แจงกับคุณแพทย์แล้วก็ต้นสังกัดนะคะ

คือเป็น ใบใบหนึ่งที่เปิดได้ทุกห้อง ค่ะ
หรือไม่อย่างไรนะคุณผู้ชมแต่เขาชี้แจงมาแบบนี้
เพื่อที่จะเอามาเข้าห้องเธอหรือเปล่า

ต้องตอบให้เคลียร์ทั้งหมดด้วยนะครับ